แล้วมึงเปิดไฟถอยทิ้งไว้ทำไม ใช่ไงกูกูกลัวเดี๋ยวแม่งจะ
อยู่เปลี่ยนเกียร์ไอ้เหมือนว่าเหยียบไปเงี้ยหล่อนเลยนะ
ชนดิกูมีกล้องอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยถ่ายไว้นะน้อง
ประกันกูมีมึงเอาอะไร แต่แม่ง แต่มันมันไม่เปลี่ยนเกียร์กูตกใจมากเลย
เออ เดี๋ยวกูเตรียมแตรลั่นแล้วนะ ขยับมาอีกนิดนึงกูลั่นเลย
มันลั่นแล้วตกใจเหยียบเลย เออ มันโป้เดิมอย่างงี้ปัง กูหน้าหงาย
กูไม่รู้เลยคนอย่างนี้คือยังไงก็กูเห็นมันขับมามันก็แปลกๆอะ
กูบอกไม่รู้อะ ขับรถไม่แข็ง ตอนนี้มันเหยียบเบรกอยู่นะ

มาไฟ เขียวแล้วยังไง ไฟเขียวแล้วยังไง เฮ้ย ว่า บีบแต่
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว แล้วมึงเปิดไฟถอยทิ้งไว้ทำไม ใช่ไงกู
กูกลัวเดี๋ยวแม่งจะ อยู่เปลี่ยนเกียร์ไอ้เหมือนว่าเหยียบไปเงี้ยหลอด

ชนอีกมีกล้องอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยถ่ายไว้นะน้อง เออประกันกูมีไอ้สัตว์กูรอเนี่ย แต่แม่ง กูว่ามันจะโง่ แต่มันมันไม่เปลี่ยนเกียร์กูตกใจ
มากเลย เออ เดี๋ยวกูเตรียมแต่ลั่นแล้วเนี่ยขยับมาอีกนิด
เลยคนอย่างนี้คือยังไงก็กูเห็นมันขับมามันก็แปลกๆอะ

มือใหม่จริงแม่งของจริงว่ะดาวถูกต้องมือใหม่จริงมือใหม่จริง